หนุ่มคนนี้หวังดีจะทำทานให้อาหารสัตว์ช่วงปีใหม่
ไปตัดหยวกกล้วยมาแล้วจะเอาหยวกกล้วยมาให้อาหารหมูของพี่สาว
แต่ไม่รู้หมูมันโกรธมันหิวหรืออย่างไร
มันควิดคุณผู้ชมเป็นแผลชะกันเลยครับ

เป็นภาพในรถของกู้ภัยไตรคุณธรรม
นี่รีบรีบไปไปไหนล่ะ
ไปที่บ้านหลังนึงเพราะว่ามีผู้ชายคนหนึ่งโดนหมูควิด
นี่เลือดไหลบาดเจ็บแบบนี้เลยนะครับ
นะนั่งโอ้โหใครคิดว่าหมูมันจะควิดอย่างนี้ดูสิฮะ

เหตุการณ์เกิดขึ้นที่บริเวณริมถนนเรียบมอเตอร์เวย์หมู่หก
ตำบลหนองข้างคอกอำเภอเมืองจังหวัดชนบุรีครับ
นี่หมูตัวนี้เออมันก็ไม่ได้ใหญ่โตอะไรเนอะ
แต่ว่ามันควิดจนขาแบบเป็นแผลชะกันเลย
คนเจ็บชื่อว่านายกฤษดาดาดผานรำอายุยี่สิบเจ็ดปี
มีบาดแผลหมูควิดที่คาโอ้โหเข้าไปถึงเนื้อข้างในเลยอะนะฮะ
หมูตัวนี้อายุห้าปีแล้วห้าขวบห้าปี
เดินไปเดินมาด้วยความหงุดหงิดนะฮะเนี่ยแบบกระฟัดกระเฟียด
เราก็ไม่เคยเห็นว่าหมูมันมันดุร้ายขนาดนี้

เลือดยังคาอยู่ที่เขี้ยวมันเลยอะเหมือนมันงับขาไปด้วยอะ
คุณกฤษฎาบอกว่าโอ๊ยผมก็อยากจะให้อาหารหมู
อะไรแบบนี้แบบสร้างกำลังใจให้กับตัวเองช่วงปีใหม่
ผมก็เลยไปตัดหยวกกล้วยต้นกล้วยมาหั่นให้มัน
ตอนหั่นหันหลังให้มันจู่มันวิ่งมาควิดเลย
แล้วมันก็วิ่งหนีไปก็วิ่งตามมาควิดแบบนั้นคุณผู้ชม
พอเขาวิ่งหนีมันก็วิ่งตามมาควิดซ้ำไปซ้ำมาจนบาดเจ็บ
เรื่องต้นเนี่ยไม่รู้มันหิวมากแล้วมันโกรธผมหรือเปล่า
แต่ผมก็พยายามเข้าใจมันนะอะไรแบบนี้เขาว่าอย่างนั้น
เอาทีนี้พี่สาวของนายกฤษดาชื่อว่าชื่อว่านางสาวพัชราวดีอายุ
เก้าปีบอกว่าหมูตัวนี้คือตัวพี่สาวเลี้ยงไว้แต่มันคงไม่ชินกับน้องชายอะ
เพราะเขาไม่ได้แบบคุ้นเคยกันไม่ค่อยได้ให้อาหารอะไรกันนะฮะ
แล้วที่สำคัญหมูมันน่าจะอยู่ในช่วงของการติดสัตว์
อารมณ์มันขึ้นฮอร์โมนพุ่งพ่านหงุดหงิดแล้วมันดุร้ายกว่าปกติ
นะฮะเพราะที่ผ่านมามันไม่เคยทำร้ายใครเลย
มันก็แปลกใจทำไมถึงมาควิดน้องชายจนบาดเจ็บขนาดนี้
แต่เบื้องต้นคุณกิจสดาก็ปลอดภัยนะครับ
กู้ภัยไปช่วยแล้วก็นำส่งโรงพยาบาลชนบุรีเป็นที่เรียบร้อยนะครับ